การให้สัมภาษณ์มันก็

ไม่มีใครที่ไม่อยากเห็นประเทศตัวเองสงบเรียบร้อย

หรือว่าอะไร หรือว่าอยากเห็นบ้านเมือง

ปัจจุบันนี้เนี่ย หลายประเทศนะครับเขามี
ความ อะไร เอาจริงเอาจังกับเรื่องเรื่องนี้มากนะครับต่อ

การให้ความรู้กับประชาชนนะครับ ประชาชนทุกคน ถือว่า มีสิทธิ์มีเสียงมีไมโครโฟนของตัวเอง
นั่นก็คือมือถือที่ถือกันอยู่เนี่ยนะครับที่จะกดอะไรขึ้นมาก็ได้
แต่ในการกดการแชร์นะครับ ก็อยู่ที่ วิจารณญาณอยู่ที่จริยธรรมในตัวของตัวเอง
ว่าสิ่งที่ตัวเองส่งไปสิ่งที่ตัวเองนะฮะปัจจุบันก็เริ่มมีการฟ้องร้อง นะฮะ
ใช้ อะไรอะ มีการฟ้องร้องกันค่อนข้างที่เยอะในเรื่องนี้นะครับ
นั้นก็ในเรื่องความมั่นคงในเรื่องระเบิดนะครับก็ขอให้ฟังเจ้าหน้าที่ตำรวจ
ในการแถลงข่าวเป็นหลักขอให้ติดตามนะครับไม่มีอะไรที่มันจะ ไม่มีที่มาที่ไป นะครับ
ท่านครับท่านท่านเชื่อเองว่ามันจะเกิดจากสาเหตุอะไรกันแน่เพราะว่าอยู่ดีๆมันก็เกิดขึ้นมา
คือสาเหตุเนี่ยผมผมพูดได้เลยว่ามันต้องการที่ทำให้ บ้านเมืองในห่วงที่มีการประชุมผู้นำต่างประเทศ
ที่มาประชุม ด้านการต่างประเทศเนี่ยนะครับ ในห่วงนั้นเนี่ย ทำให้เกิดความ อะไรไม่เชื่อมั่น
ซึ่งสิ่งนี้ เราก็เคยเห็นนะการประชุมอาเซียน นะครับที่เคยเกิดขึ้นมาเมื่อ ก็จำปีไม่ได้ นะฮะ
ที่พัทยาทั้งที่ภูเก็ตทั้งที่หัวหินนะครับก็มีความพยายามซึ่งผมเคยอยู่ในเหตุการณ์นั้นมาโดยตลอดนะครับ
ผมไม่อยากจะบอกว่าเป็นฝ่ายใดอะไรยังไงนะครับ แต่ว่าคนดีๆก็ไม่ทำหรอก
แล้วก็รัฐบาลจะทำร้ายตัวเองเพื่ออะไร ผมอยากจะถามนะครับ
รัฐบาลมีเรื่องที่จะต้องแก้ไขท่านนายกมีมีเรื่องที่จะต้องแก้ไขประเทศชาติ
ที่จะต้องนำพาประเทศชาติก้าวหน้าต่อไป อีกมากมายนะครับ
การที่จะต้องควบคุมคณะรัฐมนตรีเองซึ่งมาจากหลายพรรคการเมืองนะครับ
ซึ่งก็เป็นเรื่องการเมืองซึ่งไม่เกี่ยวกับผมนะครับ
ผมก็คงจะดูแลในเรื่องของด้านความมั่นคงในเรื่องของทางทหารเป็นหลัก
ซึ่งในปัจจุบันนี้ เนี่ยเมื่อกี้ก็เพิ่งเชิญเสเชิญเจ้ากรมยุทธการมา
เรื่องการปรับแผน ทาง สามจังหวัดชายแดนภาคใต้นะครับ
ผบคะกลุ่มเดิมเคยพูดไว้ว่าน่าจะอยู่เบื้องหลังเนี่ย
คือทางฝ่ายความมั่นคงได้มีการจับตากลุ่มนี้อยู่ตลอดเวลา
คืออย่างนี้ฮะคำคำว่ากลุ่มเดิมที่ผมใช้เนี่ย
ผมผมคือหลักฐานบางอย่างเนี่ยนะครับมันไม่สามารถนำไปสู่
ทุกอย่างเนี่ยมันมันมันเกิดขั้นมันเกิดจากการ วางแผนนะครับ
คนที่ดำเนินการเข้ามาดำเนินการทุกอย่างเนี่ยด้วย
ด้วยหลักทาง ทาง เขาเรียกอะไร
หลักกลยุทธ์หรือกลยุทธวิธีเนี่ยมันต้องมีการวางแผน นะครับ
ในเมื่อการวางแผนมันก็ต้องมีคนวางแผนนะครับ
แล้วก็มีคนที่ไปดำเนินการเป็นผู้ปฏิบัตินะครับ
แล้วก็ต้องมีการนำของที่จะปฏิบัติ
นี่มันเป็นมันเป็นเขาเรียกอะไรมันเป็นขบวนการความคิดเป็นอยู่ในอยู่ในหลักการอยู่แล้วนะครับ
เพราะฉะนั้นคนที่ คนที่คิดเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ย นะฮะ มันมันมันจะสืบยากนะครับ
เราได้แต่คาดเดาแล้วก็ใช้เวลานะครับ
ใช้เวลาในการที่จะหาหลักฐานนะครับซึ่งขณะนี้
ผมผมมั่นใจว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ย สามารถปฏิบัติงานได้เป็นอย่างดีนะครับ
แล้วก็ตอบสนอง ท่านนายกรัฐมนตรีได้นะครับ
ที่ที่เราเคยรวบรวมที่เราเคยมีไว้นะครับ
แต่ผมบอกได้เลยว่าคำว่ากลุ่มเดิมที่ผมหมายถึงก็คือ
นี่ก็คือการบ่อนทำลายประเทศแบบหนึ่งเหมือนกัน
ใช่ฝ่ายตรงข้ามของรัฐบาลหรือเปล่า
คือจะเป็นฝ่ายอะไรก็ตามผมผมไม่เบลม
ผมไม่สามารถพูดในฐานะนักการเมืองเราไม่มีคสชแล้ว
อันนี้ ผมพูดในฐานะฝ่ายความมั่นคงนะครับผมไม่ได้ไม่ไม่ได้อ้างอิงอะไรถึงการเมืองนะครับ
แต่ผมหมายถึงว่าบางครั้ง สื่อบางสื่อเองคือก็เหมือนแยกฝ่ายแบ่งฝ่าย
มันก็เราก็คนไทยด้วยกันถ้าเกิดประเทศมันเดินไม่ได้
นะครับในทุกๆเรื่องผมว่ามันมันน่าจะสงบเรียบร้อย
ไม่ยอมรับกติกานะครับไม่ยอมเคารพกติกา
นะครับว่าตอนนี้เรา ก็ไปเล่นกันในสภานะครับผมก็คงจะพูดได้แค่นี้
นะครับอาจจะอยู่ในโซเชียล
มันมันมันพูดไม่ได้หรอกฮะมันอยู่ได้ทุกที่นะครับ